ตอนนี้เนี่ยนะครับใครจะจุดฟืนจุดไฟต้องระวังหน่อยนะครับ

ต้นไม้ใบย่าติดไฟได้ง่ายนะครับ
และที่สำคัญบางพื้นที่ลมแรงเลยทีเดียวโดยเฉพาะเช้า
ใครจะมาจุดไฟให้ความอบอุ่นเนี่ยนะครับ
ต้องระวังหน่อยมีจุดไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่า
จุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษในการจุดฟืนจุดไฟในระยะนี้
แน่นอนครับอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนนี้เองปัจจัยที่มาเยือนเมืองไทยของเราก็คือ

สังเกตได้จากท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับ
ตอนกลางวันแดดแรงแบบนี้แหละครับคือลมหนาวที่มานะครับ
สีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
สังเกตว่ามีการแผ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
แบบนี้ก็ทำให้ความชื้นที่อยู่ในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ

ก็น้อยไปด้วยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ความหนาวเย็นแบบนี้จะอยู่กับเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
วันนี้จะค่อยอ่อนกำลังแล้วก็ค่อยหายออกไปนะครับ
แน่นอนนะครับแต่ว่ายังมีบางจุดบางพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังกันอยู่นะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่กระแสลมนั้นค่อนข้างแรงนะครับ
คุณผู้ชมนี่คือการคาดการณ์ของกรมบุตุนิยมพัทยานะครับ
วันนี้ อากาศหนาวเย็นเนี่ยนะครับค่อยหายออกไปครับ
สีส้มคือบริเวณที่มีอากาศร้อนขึ้นนะครับ
สังเกตว่าเข้ามาแทนที่สีฟ้าที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้นะครับ
อุ่นขึ้นประมาณหนึ่งสององศาเซลเซียต
เช้าวันนี้ยังมีหลายพื้นที่นะครับที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
แต่ว่าในช่วงกลางวันนั้นแดดค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจุดไหนบ้างที่ลมแรงนะครับ

มีกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรานะครับ
ตอนกลางของประเทศไทยเลยนะครับ
จะสังเกตว่านี่นะครับเป็นริ้วยาวเลยนะครับ
สีเขียวคือบริเวณที่มีกระแสลมแรงนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่าง

แล้วก็ไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวนี่คือช่วงเช้านะครับ

ทีนี้ช่วงเย็นครับจะสังเกตว่าสีเขียวจางไปนะครับ
ดังนั้นช่วงเช้าเป็นช่วงที่ลมค่อนข้างแรงนะครับ
จุดฟืนจุดไฟให้ความอบอุ่นเนี่ยนะครับ

เช่นนั้นอาจจะลุกลามบานปลายแบบที่เห็นแบบนี้ก็ได้นะครับ
นอกจากทำให้เกิดเรื่องของการติดไฟได้ง่ายแล้วเนี่ยนะครับ
กระแสลมดังกล่าวครับก็ทำให้เกิดฝนด้วยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฝั่งอันดามันมีฝนเข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่นะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนกลางไล่ลงไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างแน่นอนครับ

คลื่นยังคงอยู่ในบริเวณเดิมนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยแหละครับ
ตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับ
เช่นนั้นอาจจะได้รับอันตรายกันได้

บอกแล้วอย่าจุดตอนนี้โอ้โหลมแรงเลยทีนี้

สงสัยจะดับไม่อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขอหนีก่อนแล้วกันครับโอ้โห